สวัสดีครับ

ถ้าข้อนี้ตอบผิดตกรอบนะครับ

สระบุรี ปราจีน

นครราชสีมา แล้วก็นครนายกครับ

เพราะฉะนั้นนะฮะได้ไปหกคะแนนแล้ว
โอเค ขอบคุณมิกกี้ด้วยนะครับมา
เดี๋ยวพอแอนไปมันก็ต้องเหลือแพรผมเข้าหาแพรเลยดีกว่า

น้องแอนหนูห้ามผิดเหมือนกันนะหนูผิดตกรอบเหมือนกันนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย

เอาละข้อนี้ถ้าตามทันยังมีโอกาสนะ
มีนะฮะพี่อ้วนนะครับน้องตองนะครับน้องปลาแล้วก็คุณแจ็ค

มาพี่จ๋า พี่จ๋าอย่าทำหน้าแบบนี้กับน้อง แล้วเธอจะรู้ว่าเนี่ยมันน้อย เออนี่ เออเออ นั่นแหละ มันสี

รับ หน้า ค่ะ ตัดอีกกล้องหนึ่งรับหน้าได้ค่ะได้ ค่ะช่วย

ข้อนี้นะฮะลงคะแนนดีๆนะครับเหลืออยู่สี่ครับ

ซ้ายด้วยโอ้ เอาสามแล้วกันเนาะ
แต่ถ้าตอบผิดตกรอบเลย นะครับ ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับเอาใจช่วยนะฮะให้คำถามไม่ยากนะครับ
จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ คำถ ขึ้นทุกวัน
ครับ ก็กลัว ค่ะคำถามของปลานะคะ

ตัวผู้ แม่นะเคยขึ้นสิบห้าต่ำสุด ถ้า อ่า

ไม่ สถานีต่อไปก่อนที่จะ สะพานควาย อะ

ส่วนส่วนมากมันจะลงลวกเลขเลขคู่

จริงเหรอ เออเอางี้เอางี้เอางี้ใจเย็น

เพิ่มเสร็จแล้วเพิ่มเสร็จแล้ว
ตอนนี้ เราต้องเชื่อเราแล้วสองคนนะฮะ

เพิ่มเสร็จแล้ว สิบแปดเนาะ

โอ้ตายใจเย็น โอ้ตายตาย

ยืนยัน สิบห้า บาทครับ

คำตอบนะคะก็คือ สิบห้า บาทค่ะ คุณคุณคุณเราไม่ทำร้ายเราไม่ทำร้ายกัน
บนเวทีแล้วไปทำลายกัน โอ้ เออเอาเลย ไม่

นางจันทร์รับไปหนุนโดมดาวนะครับ

นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะเข้ารอบเหมือนกันนะครับ

มีน้องใบตองนะครับ
น้องบูมแล้วก็พี่เต้ย

ใบตองแนะนำตัวครับ

ก่อน อ่า เหมือนหมวกฟุตบอล ไม่ใช่ อยู่ งานเด็ก ใครดีอะ

จริงๆผมชอบความหล่อของพี่นิกกี้เขานะ

เลย ศูนย์จุดสาม

นั่นหมายความว่าสองสาวตามไม่ทันตกรอบแน่นอนนะครับ
แต่ถ้าตอบผิดยังมีโอกาสสำหรับน้องแพลนและน้องแอนครับ
คำถามสามเหรียญคำถามตัดสินมาเลยครับ
ค่ะคำถามก็คือ การ์ตูนที่ลายอยู่บนหมวกเนี่ย

ง่ายมากเลย

คำตอบเนี่ยมันมาจากแอนงูพิษนะ
ว่าตัวการ์ตูนที่เราเห็นอยู่ที่เป็นลายบนหมวกของน้องเขาเนี่ยนะฮะ

สังทอง สัง ให้มันเป็น สังทอง สังทอง
เป็นฝรั่งหมดไง ฝรั่ง ชอบ ก็ต้องมา

ตัดเลย แต่แต่พี่เชื่อว่าผมไม่รู้จริงๆ

พี่จริงๆมันคล้ายๆกัน แต่ว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วคือสปองบ๊อบ
พี่บอกคำตอบไปแล้วด้วย แล้วพี่นิกกี้ก็ได้ยินด้วย คำตอบ ผมรู้พี่รู้
มันคล้ายๆซิมสัน แต่ซิ มสันน่ะมันจะมาเป็นตัวอืม

ทำไมถึงคิดเป็นซิมสันไหนบอกว่าไม่รู้จัก
เพราะว่า ดวงใจผมบอกมาเมื่อกี้

อ๋อ เออ มันบอกว่าถ้ามาเป็นตัวจะเป็นจิน ได้

ถ้ามาเป็นตัวจะเป็นซิมสัน
แล้วมาเป็นผัวกันเป็น สองพร้อมกระเป๋ามา

เอาล่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ

เขารู้ผมผมผมเพิ่มอีกดาวได้ปะ ผมเพิ่มอีกดาว เขารู้

ข้อห้าครับ

ดีมาก มีสี่ข้อ เย้ ตกรอบไปเลยค่ะ ยัง ข้อห้าถูกทุกข้อ
บ้าเหรอ นะฮะ

ถ้าข้อนี้ตอบถูกสองสาว bye bye นะครับ

ถ้าข้อนี้เป้ตอบถูกนะฮะเข้าไปชิงเงินแสนเลยนะครับ
มาลุ้นกันครับว่าจะใช่ซิมสันหรือไม่นะครับ

คำตอบก็คือมาจากการ์ตูนเรื่องซิมสันค่ะ ง่ายมาก อย่าไปก่อนมันมันบอกว่ามาแต่หัวที่ทำบองบอง

พี่ป๋อง ผมทำ
ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค

ไม่ไม่ทำไม่ได้ทำแล้วแต่เขาไม่เชื่อ

สปองบ๊อบมาเป็นหัว

แต่ว่าตอนนี้คนที่เข้าไปชิงเงินแสนคือ
เป้ครับ ส่วนนิกกี้ขอบคุณมาก

เด็กมันรู้ อะพี่เด็กมันรู้เด็ก มันฉลาดเด็กมันฉลาดเด็กมันฉลาด
แล้วเด็กเกือบเชื่อเกือบตอบส ปอง บ๊อบแล้วเออเกือบแล้วอะ

จ๊ะจ๋ายังเคลิ้มตามอะ
มอบดาวให้นิกกี้หนึ่งดวงนะครับ

จะมีหนึ่งคนที่เข้าไปช่วยคุณได้เงินแสน

แล้วน้องเป้เนี่ยนะจะไปถึงฝั่งฝันได้หนึ่งแสนหรือไม่นะครับ